เหตุการณ์นี้นะครับล่าสุดนะครับมีผู้เสียชีวิต คนที่สิบห้าแล้วนะครับผู้ที่บาดเจ็บยังมีอีกหลายสิบคนและบาดเจ็บสาหัสอีกสิบกว่าคนด้วย
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตคนล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายธนกฤษมีน้อยอายุสามสิบหกปี เสียชีวิตที่โรงพยาบาลจังหวัดระยองในวันนี้
หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันที่ สี่ สิงหาคมเข้าสู่วันที่ ห้า สิงหาคม
ผ่านมาหนึ่งวันวันนี้ คุณธนกฤษนะครับอายุสามสิบหกปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจังหวัดระยอง
หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัส ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อวานนี้ที่เราได้คุยกับ
คืนวันที่สี่สิงหาคมอะ สิบสามคน แล้วนั่งอยู่โต๊ะหน้าเวทีเลย ที่บอกไปกันสิบกว่าคนเนาะ อ่า ใช่

ไม่ใช่นั่งขออภัยยืนอยู่เขาไม่มีที่นั่ง

เห็นไฟลุกพลึบจากเพดานแล้วไฟดับปุ๊บวิ่งหนีออกมากัน

ฉลองวันเกิดวันนั้นนี่คือเจ้าของวันเกิดฮะ

ที่เขาบอกหรือเปล่าคะว่าไฟไหม้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนจะถอดเครื่องช่วยหายใจ

นัทธนิษฐ์บอกว่ามีคนนึงเนี่ย

หรือว่าจะเป็นอีกคนนึง
ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ใช่คนที่สิบสี่ที่เสียชีวิตบ่ายเมื่อวาน

ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณนิตยาน้องสาวของคุณธนกฤษ
ที่เพิ่งเสียชีวิตในวันนี้บอกว่าวันเกิดเหตุพี่ชาย
ไปกับเพื่อนสิบกว่าคน
จองโต๊ะโซนด้านหน้าเลยอยู่หน้าเวทีเลย
ขณะเกิดเหตุวิ่งหนีกันออกมาข้างนอกได้
แต่พี่ชายก็เจ็บหนักเจ็บสาหัส

ในกลุ่มของพี่ชายที่ไปด้วยกันเนี่ยสิบสามคนเนี่ย

คนแรกที่เสียชีวิตคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

ใช่ค่ะเป็นจังหวะที่เขาไปเข้าห้องน้ำพอดีตอนที่มันเกิดเหตุนะคะ
มีสามคนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำชาย

อีกคนนึงนะครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
คุณสุเทพมงคลแก้วอายุ๓๒
และวันนี้คุณธนกฤษมีน้อยอายุ๓๖
เสียชีวิตลงอีกนะครับที่โรงพยาบาล
ส่วนคนในกลุ่มสิบสามคนนี้ ยังมีบาดเจ็บสาหัสอยู่อีกหนึ่งคน นะฮะ
และก็ยังมีบาดเจ็บอีกหลายคนยังอยู่ที่โรงพยาบาลกัน
มีบางส่วนเท่านั้นที่กลับบ้านได้แล้วก็คือสองพ่อลูกที่เมื่อวานนี้เราคุยด้วย
คุณนิตยาน้องสาวของคุณธนกฤษบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ไปติดต่อกับศูนย์ที่เขาให้รับแจ้งเหตุร้องทุกข์เยียวยาต่าง
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไร บอกแค่ว่าให้รอเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนสอบปากคำกันอีกครั้ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าสร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก
อยากให้ทางร้านหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาประสานเรื่องความช่วยเหลือให้ด้วย
แล้วก็สงสัยมากว่าวันที่เกิดเหตุทำไมทางร้านถึงยังเปิดอยู่ทำไมยังไม่ปิด
เพราะตอนเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยเขายังกินยังดื่มยังฉลองกันอยู่เนี่ย
นั่นมันเข้าตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันสพพลูตาหลวงนะฮะเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีที่สัตหีบชนบุรี
เรียกตัวผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมทั้งวัน
แล้วก็ซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้คือภาพล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
เจ้าของเมาเท่นบีนะฮะ ที่ชื่อคุณบี มาพบพนักงานสอบสวนหลังจากศาลจังหวัดพัทยา
อนุมัติหมายจับเรียบร้อยสองข้อหาคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
และเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับใบอนุญาต
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตณขณะนี้สิบห้าศพนะครับ
บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหลายสิบคนอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิติ์ยี่สิบสามคน
ในจำนวนนี้สาหัสสิบสี่บาดเจ็บปานกลางแปดบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่ง
รักษาตัวที่โรงพยาบาลวัดยานสังวรารามวรมหาวิหาร เล็กน้อยเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยสอง
รักษาตัวที่โรงพยาบาลสัตหีบกมสิบอยู่อีกเก้า
รวมทั้งหมดณขณะนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามสิบสี่คนนะครับ
ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทางนิติเวชเนี่ยได้มีการชนะสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตทั้ง สิบสาม รายเพื่อยืนยันอัตลักษณ์นะคะ
วันนี้บรรดายาดและครอบครัวก็เดินทางไปรับศพค่ะ
แน่นอนบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
บางส่วนเนี่ยมูลนิธิป่อเต็กตึงก็จัดการให้บางส่วนญาติดำเนินการเองก็มีค่ะ

พยาบาลตำรวจเมื่อเช้านี้นะคะ
ญาติญาติเหยื่อทั้งสิบสามศพที่เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุของเมาเท่นบีค่ะ
ก็ทยอยขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่มีการผ่าชนะสูตรพลิกศพแล้วก็
ตรวจเอกลักษณ์บุคคลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติญาติบางคนมานั่งเคาะลงเรียกดวงวิญญาณนะคะ
ก่อนที่จะนำศพใส่ลงแล้วก็ลำเลียงขึ้นรถมูลนิธิกลับบ้านเกิด
ทีมข่าวเราได้คุยกับนางสาวเบนจมาพรคล้ายแสงนะคะ
แม่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตค่ะนายวิริยะแต่งสง่า

เขาบอกเขายังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่ตั้งแต่วันนี้เสาหลักนั้นไม่มีอีกแล้ว
สำหรับอาชีพกัปตันร้านเนี่ยจริงแล้วเป็นแค่อาชีพเสริมนะคะ
แม่บอกว่าอาชีพหลักลูกชายเนี่ยลองดูสิเห็นไหม
เขาเป็นเซียนพระครับถามว่าแม่ก็ภูมิใจแหละ
เพราะว่าลูกแม่เนี่ยเสียชีวิตจากการวิ่งกลับเข้าไปช่วยชีวิตคนอื่น
อย่างที่เราได้ทราบข่าวกันแล้วนะคะกัปตันวิ่งออกมาแล้วนะออกมาได้แล้วนะ
แต่วิ่งกลับเข้าไปเพื่อช่วยคนอื่นแล้วสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตอยู่ในนั้น
ถามว่าแม่ภูมิใจไหมกับความเสียสละของลูกแม่ภูมิใจ
แต่แม่ก็รับไม่ได้ที่ลูกแม่ต้องมาเสียสละกับอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องการเยียวยาแม่บอกว่าทางเจ้าของร้านติดต่อมาแล้วนะคะ

ก็เดี๋ยวจะนำร่างของลูกไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่ายุบชนบุรีนะคะ จำได้ค่ะแต่สภาพไม่น่าไม่น่าดู เราจำตรงไหนเขาได้ไหมคุณแม่ที่เราไป จำรูปร่างจำมือจำแขนจำ
ที่ไปดูก็ ก็ไปดูที่นู่นมาเยอะ กัปตันส่วนมากแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นเพื่อนๆเขาบอกเนาะเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุอะ พี่ตั้มออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว
แล้วพอเกิดเหตุไฟไหม้ด้วยความที่ตัวเองเป็นกัปตันก็กลับไปเรียกลูกค้าไปช่วยลูกค้าให้เอาออกมา
อีกหนึ่งผู้สูญเสียค่ะ คุณแม่อารีมีชำนาญนะคะ แม่ของนายณัฐกร พนักงานคุมเครื่องเสียงของผับ
วันนี้วันที่มารับศพคือวันเกิดลูกชายค่ะ แม่บอกมันบีบหัวใจแม่เหลือเกินแทนที่ลูกแม่จะได้มีอายุเพิ่มขึ้นอีกปีนึงอยู่กับแม่ไปนานๆ ครับ
กลายเป็นว่าแม่ต้องมารับศพลูกในวันเกิดนะคะ แม่บอกว่าทำใจไม่ได้หรอกแต่ก็ทำได้แค่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น
ค่ะ เขาถามว่าใช่เบอร์ ใช่เบอร์เจ้าเบอร์แม่ของเจ้าของโทรศัพท์เบอร์นี้ไหมเขาถาม
บอกว่าใช่ เขาบอกว่าลูกลูกลูกชายแม่มาเที่ยว ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะอะไรเงี้ย
ก็เลยถามเขาว่าเสียชีวิตเพราะอะไร ก็เลยเกิดจากไฟไหม้ผับ
อายุแค่นั้นนะครับเขาแยกมาติดต่อที่โรงบาลเนี่ย
จากการสำลักควันในห้องน้ำชาย แล้วก็คุณแม่เปรมใจค่ะ
แม่ของอิ่มนักร้องนำที่เสียชีวิตที่มาแทนในวันนั้นนะคะ
วันนี้แม่มารับศพลูกชายพร้อมกับรองเท้าผ้าใบสีขาวคู่ใจ
ตั้งใจจะเอามาใส่ให้ลูกก่อนพากลับไปทำพิธีที่บ้านเกิด
เพราะว่าอยากให้ลูกชายมีอะไรติดตัวกลับไปบ้างเนี่ยค่ะ
แม่เอารองเท้ามาด้วยนะแม่บอกว่าพอไปดูศพเนี่ยแม่ก็มั่นใจเลย
แค่เห็นแม่ก็รู้แล้วว่าเนี่ยลูกแม่ถึงแม้ร่างจะไม่เกรียม
แต่บางส่วนก็ยังดูออกมันเหลือเขาโครงหน้าตาที่มือ
แล้วก็รอยสักของลูกแม่อยู่ค่ะ
มันก็จุกอะนะ อืม จุกแล้วก็ เสียใจนะ เห็นแล้วก็สมเพชนะสงสารมาก
ที่ตรงเนี้ยเราก็ไม่เคยมาเราก็ไม่รู้ว่าเออเขาประตูอย่างนี้
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็เหมือนโมโหว่าว่ามีประตูแต่ไม่ใช้
บรรดายญาติญาติก็ทยอยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็นิมนต์พระกันมาค่ะ
นี่ครอบครัวของจ่าสิบเอกวรากุลจำรัฐนะคะ
คนนี้เนี่ยเป็น สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งของกองทัพเรือค่ะ
ก็นิมนต์พระสงฆ์จากวัดรังศรีสุนทรมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ก็ บรรยากาศหน้าร้านก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศกอะค่ะ
ก็มีแต่ภาพแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ซึ่งญาติเนี่ยให้น้องชายของจ่าสิบเอกวรากุลถือรูปมาตั้งหน้าผับและเรียกกลับบ้านด้วย
บอกว่าลูกกับครอบครัวรออยู่ให้กลับไปด้วยกันค่ะ
ก็มีคุณแม่ของอิ่มนะคะก็มาด้วยเหมือนกันนะ
หลังจากเมื่อกี้นี้ไปรับร่างลูกที่นิติเวศแล้วใช่ไหมคะ

จุดทูบเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้านที่ระยองด้วยกัน
ซึ่งระหว่างที่มาเนี่ยฝนตกหนักมากนะแม่ก็พูดสั้นด้วยน้ำตาน้องหน้าเลยบอกว่า
รับกลับบ้านแล้วนะลูกกลับพร้อมกันนะไม่ต้องห่วงอะไรแล้วค่ะ

แต่มาตรงจุดเกิดเหตุเพื่อเชิญดวงวิญญาณก่อน

น่าเศร้าเหลือเกินนะครับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ความจริงมันไม่ควรเกิดขึ้น

เรามีบทเรียนมาหลายครั้งหลายหน
คือเอาละเรื่องของการขออนุญาตเปิดในรูปแบบไหนเปิดเกินเวลาหรือไม่
เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบเข้าไปได้ยังไงเกิดอะไรยังไงขึ้น
ตรงนี้ตำรวจก็คงจะต้องไปไล่ดำเนินคดีต่อ

เจ้าของผับก็รู้แล้วว่าตกลงเป็นผู้ชายนะฮะ

ชื่อบีนะถูกออกหมายจับแล้ว

ไม่ได้ชื่อเฟิร์นเมื่อวานรู้สึกว่าทางเฟิร์นจะเป็นแฟนของเขา

แต่สาเหตุของการเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

มันไม่ใช่แค่เรื่องการขออนุญาตเปิดเทคเปิดผับเปิดสถานบันเทิงนะ

มันมีเรื่องของโครงสร้างด้านใน
การต่อเติมการดัดแปลง

วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทุกหน่วยเลย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตัวอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ตรวจทั้งภายในภายนอกนะครับ
เพื่อหาต้นต่อสาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้
ที่ทำให้มีคนเจ็บคนตายเยอะแยะไปหมด
ผลการตรวจสอบด้านในพบว่าได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ทั่วบริเวณนะครับ
โดยเฉพาะบนฝ้าเพดาน
ตอนนี้โครงสร้างไม่แข็งแรงแล้วมีการแอ่นตัวลงมาด้วย
เหมือนที่คนที่เขาไปเที่ยวอยู่แล้วอยู่โต๊ะโซนหน้าสุดที่คุยกับเราเมื่อวานใช่ไหมคุณราชพร

บอกมันเห็นประกายไฟเห็นไฟเนี่ยมันพุ่งลงมาจากเพดานด้านบน
หน้าเวทีแล้วลงมาตกลงมาข้างล่างแล้วไฟดับพลึบไปหมดเลย
ตรงเนี้ยเสียหายมากนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าต้นเพลิงเกิดจากจุดไหน
ข้อมูลจากทางพอถอที่มาพิสูจน์หลักฐานพบว่ากลุ่มควัน ออกมาจากทางหลังคา
เพราะทางผับได้ทำการบุแผ่นโฟมเอาไว้ เพื่อเป็นฉนวนกันเสียงซึ่งมีรอบตัวอาคาร
ซึ่งฉนวนนี้นี่แหละเป็นวัตถุที่เป็นสารไวไฟด้วยทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วทั้งเมาเท่นบีเลย
อาจารย์บุษกรแสนสุขเป็นประธานคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัย
บอกว่าหากวิเคราะห์ช่องทางประตูเข้าออกและทางหนีไฟ
ความจริงแล้วทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกับจำนวนความจุของผู้คนในอาคารนะ
ถ้าจะขออนุญาตในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยจำนวนทางออกหนีไฟประตูหนีไฟเนี่ย
มาตรฐานทางหนีไฟต้องเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้า จุคนได้ไม่เกินห้าสิบคน
ต้องมีหนึ่งประตูทางออกหนีไฟ เอาอย่างเมาเท่นบีเนี่ย จุคนได้ประมาณสองร้อย สามร้อยคนเนี่ย อืม
อย่างน้อยต้องมีสามประตูทางออกหนีไฟแล้วประตูทางออกต้องมีความกว้างด้วยนะ
ต้องสัมพันธ์กับจำนวนคนด้วย นี่ประตูด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ ที่เขาจะให้นักร้องนักดนตรีเข้านะ
ทีนี้หากจะถอดบทเรียนเนี่ย อาจารย์บุษกรบอกว่ามันก็มันก็คล้ายๆกับเหตุเพลิงไหม้ซานติก้าผับเมื่อ สิบสาม ปีก่อน
คือสถานบันเทิงเนี่ยต้องมีคนคอยดูแลเรื่องระบบความปลอดภัย
ถังดับเพลิงนะหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมพร้อมเอาไว้ใช้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยมันพร้อมหรือไม่
สาเหตุเนี่ยเรายังไม่ทราบนะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะฟันธงได้
เพราะว่า ตรงนี้ก็กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็กำลังทำงานอยู่ไปเก็บข้อมูลนะคะ
เพราะว่ากรณีเกิดเพลิงไหม้แบบนี้เนี่ยมันมันมีได้หลายสาเหตุนะคะ
ขณะเดียวกันตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ และเจ้าหน้าที่กรมการปกครองด้วย
ก็ไปดูสภาพแผงวงจรไฟฟ้าด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรื้อถอนหลังคาทิ้งเลยนะฮะ
มันเสี่ยงที่จะพังลงมานะครับ โอ้โหดูสิเกิดอยู่ดีๆมันพังลงมานี่ยุ่งเลยนะฮะ
ยังเปิดทำงานอยู่ ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะยังเปิดทำงานอยู่
ส่วนสายไฟในผับพบว่าเชื่อมต่อจากหน้าผับ แล้วก็เชื่อมต่อด้านหน้าเนี่ยนะ
ที่เป็นหน้าร้านนะฮะผ่านต้นกล้วย แล้วโยงเข้าไปในผับ
ซึ่งถือว่าเป็นการเดินสายไฟแบบผิดมาตรฐาน แล้วก็มีความเสี่ยงจะทำให้เกิดอันตราย
นี่จากเสาหน้าร้านเนี่ยโยงผ่านเข้ามาเนี่ยผ่านต้นกล้วยด้วย
ประเด็นที่ไฟฟ้ารัดวงจรอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
เพราะมีพยานยืนยันว่ามีเสียงระเบิดและประกายไฟเกิดขึ้น
พยานบางคนก็บอกว่าจากเพดานด้านบนแถวด้านหน้าเวที
บางคนก็บอกว่ามาจากข้างลำโพงเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบก่อน
ประเด็นที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุเพลิงไหม้เมาเท่นบีเนี่ย
มาจากอะไรที่เรารวบรวมในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
น่าจะมาจากแปดจุดด้วยกัน
คือการซ่อมแซมไฟบนเพดาน
จนเกิดการผิดพลาดแล้วไฟฟ้ารัดวงจร

กลางคืนก็เปิดต่อแล้วก็มีไฟฟ้ารัดวงจร
ตู้โหลดเซ็นเตอร์ข้างซ้ายของเวที
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไฟฟ้าลัดวงจรจนมีประกายไฟ
หรือสามสายไฟฟ้ามีขนาดเล็กซึ่งไม่สมดุลกับการใช้ไฟฟ้าของร้าน

แต่สายไฟของผับแห่งนี้เนี่ยเล็กมาก
คัทเอาท์ตัดไฟตัวเมนใหญ่ไม่ทำงานนะฮะ
ปกติพวกคัทเอาท์อะไรพวกนี้เนี่ย
เวลาไฟช็อตเกิดไฟรัดวงจรเนี่ยมันต้องตัด
แต่นี่คัทเอาท์ตัดไฟตัวเมนใหญ่เลยไม่ทำงาน

ขณะเกิดเพลิงไหม้ไม่ทำงานเลย
การเดินสายไฟหรือว่าติดตั้งสายไฟไม่เป็นระเบียบเลยนะครับ
นี่นี่นี่คือคัทเอาท์ตัวข้างบนคือตัวใหญ่ใช่ไหม

การเดินสายไฟเนี่ยข้อห้าเนี่ย
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบว่าไม่เป็นระเบียบเลยนะครับ
การติดตั้งสายไฟไม่มีเว้นช่องว่าง
ไม่มีช่องระบายความร้อน
ตัวห่อสายไฟนี่ก็ไปทำแบบเป็นพลาสติกอะ
เหมือนเขาฉีดสารเคมีเป็นโฟมหุ้มเข้าไป

การเดินสายไฟเข้าร้านก็ไม่ได้มาตรฐานอย่างที่บอก
ลากสายไฟจากหน้าร้านที่เป็นเสาไฟผ่านต้นกล้วยเข้าร้าน

สายไฟเนี่ยมีสภาพฉนวนกันความร้อน
ที่มันสามารถหลอมละลายได้

และแปดคัทเอาท์ที่ร้านเนี่ย
มีสิบห้าตัวและตัวเล็กทั้งนั้น

มันทำงานหนักเกินกว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้า
มันเกินขนาดอะอย่างแอร์เนี่ย
คือแอร์ก็มีเจ็ดตัวแล้วอะ
เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดการโหลดของการใช้ไฟฟ้า ค่ะแล้วก็เลยอาจจะให้เกิดไฟฟ้า
ลัดวงจรหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะแล้วถามว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ ใครต้องรับผิดชอบล่ะ

ก็จะเห็นว่าคุณชูวิทย์ออกมาตั้งคำถามเหมือนกันนะ
ว่าเหตุการณ์อย่างซานติก้าผับเมื่อ สิบสาม ปีก่อน
เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณชูวิทย์นะ
คุณชุวิตก็วิเคราะห์เรื่องนี้ออกมานะคะว่า
แต่ใช้วิธีการขยายเวลาเปิดขยับไป
มีดนตรีเพิ่มมีเต้นดีเจ
แล้วไม่ได้ขอแบบถูกต้องตามพรบสถานบันเทิง
ถามว่าใครต้องรับผิดชอบจากเหตุการณ์นี้
แน่นอนเจ้าของรองลงมา
น่าจะต้องเป็นวิศวกรที่เซ็นแบบค่ะ
เนี่ยผมจะบอกนิดนึง ผับอาจจะเป็นสถานบริการหรือไม่เป็นก็ได้นะฮะ ถ้าผับตรงนั้นรูปแบบในการให้บริการเขาเข้าข่ายการเป็นสถานบริการเขาก็ต้องขออนุญาต Mountain B เนี่ยตอนเกิดเหตุเนี่ย ไฟไหม้เนี่ยได้รับแจ้งประมาณ เที่ยงคืนสี่สิบหรือเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้แล้วเพราะตอนนั้นเนี่ย นี่ค่ะคืออันนี้เป็นเดี๋ยวให้
ฟังอันนี้เต็มนะอันนี้เป็นเสียงของประหลัดนะคะ

คือเรื่องของวิธีการแบบนี้เนี่ย
มันเป็นวิธีการแบบกลอุบายนั่นแหละ
ของคนที่ตั้งใจว่าเออเราก็อยากจะแอบขยายเวลาเปิดเป็นผับอะ
แต่เพียงแต่ว่าการขอสถานที่เปิดเป็นร้านอาหารกับเป็นผับเนี่ย

แบบได้อะไรได้มีทางออกทางอะไรปกติธรรมดาทั่วไปมันก็ได้แล้ว
แต่ถ้าคุณจะขอเป็นสถานบันเทิงเนี่ยมันจะยุ่งยาก

ต้องมีคนจุได้เท่าไหร่ประตูนี้ไฟอะไรยังไงเท่าไหร่แบบนั้นเนี่ย

คือร้านอาหารเนี่ยบางทีเขาขออนุญาตไปเนี่ยแล้วมันสบาย

แต่ก็ลักลอบทำกันเป็นกึ่งผับไป
เขาบอกว่ามันก็มีแบบนี้เยอะคุณชุวิตก็บอกว่าเอาไปดูสิ
ไอ้ที่บอกเป็นร้านอาหารร้านอาหารอะมันก็มีผับทั้งนั้นนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเจ้าของแน่เลยต้องรับผิดชอบ
แล้วก็ที่สำคัญวิศวกรที่เซ็นแบบวิศวกรโดนด้วยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้คนก็ยังถามว่าตกลงเจ้าของผับเนี่ยใครแล้วนะ
เมื่อวานบอกเฟิร์นวันนี้ไม่ใช่เฟิร์นวันนี้เป็นบีที่เป็นแฟนเฟิร์นใช่ไหม
คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกนะฮะแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้บอกว่าใครคือเจ้าของ
แต่ว่าตัวแทนกัปตันร้านอะ แต่มีเจ้าหน้าที่ของทางร้านพนักงานของร้านเนี่ยเข้ามาที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าเจ้าของชื่อเฟิร์นเป็นผู้หญิงไปพบตำรวจอยู่แต่ตกลงวันนี้ก็คือ เป็นผู้ชายชื่อคุณบี เป็นบี
ใช่ที่บอกว่าออกหมายจับมาแต่เขาบอกมีกระแสหนึ่งว่าจริงแล้วไม่ใช่บีนะ
เป็นพ่อของเสียบีต่างหาก เป็นพ่อของคุณบีแล้วเขาบอกว่ามีเอี่ยวกับคนมีสีในจังหวัดระยองด้วย เป็นพ่อเขาอีกทีเงี้ยเหรอ
อันนี้คือกระแสข่าวที่ออกมานะย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะ
เพราะว่าเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจก็ออกหมายจับแค่คุณบีคนเดียวเท่านั้นแหละ
เมื่อคืนนี้ค่ะสภ.พลูตาหลวงเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาเชิญตัวทั้งคุณเฟิร์นและคุณบีมาให้ปากคำตั้งแต่บ่ายจนถึงทั้งคืนเลย
เรามีโอกาสได้คุยกับทั้งคุณบีและคุณเฟิร์น

เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะฟังอยากจะคุยกับเขาเหมือนกันนะคะลองฟังดูค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาร้องไห้เลยนะยกมือไหว้ขอโทษด้วยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจยังอยู่ในอาการแบบตกใจแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากโดยเฉพาะคุณเฟิร์น
เพราะตอนเกิดเหตุคุณเฟิร์นอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
บอกว่ายินดีและพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างและทางร้านไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นเขียงหมูขายหมูสดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านปิ้งย่างหมูกระทะหรือร้านนั่งชิว
อีกหนึ่งประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากเพราะว่ามันมีคำพูดออกมาจากตำรวจไงคะ
ตำรวจไม่รู้เหรอเนี่ยคนเขาสงสัยกันมาก
หรือเขาใช้โฟมซับเสียงได้ดีมากจนเสียงมันไม่หลุดเล็ดลอดอะไรออกไปเลย
เราก็เลยส่งคุณแซคนัทวินไปคุยกับปลัดอำเภอสัตหีบนะคะ
สถานประกอบการร้านอาหารจำหน่าย เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์อืม
ซึ่งถ้าตามกฎหมายเนี่ยสถานประกอบการที่คล้ายกับสถานบริการผับบาร์ห้ามเปิดเกินเที่ยงคืนค่ะ
เกินปุ๊บเข้าข่ายผับบาร์ปั๊บ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นห้ามเปิดผับบาร์อยู่แล้วด้วยนะ
เพราะเป็นโซนนิ่งห้ามเปิด เป็นโซนนิ่งอยู่แล้ว
ที่เปิดได้คือโซนเมืองพัทยาที่เดียวเท่านั้น
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแต่ไปถามชาวบ้านนะคะคุณประหลัด
แบบนี้ก็แปลว่ามันต้องเข้าข่ายผับบาร์แล้วสิ
หลัดบอกว่าเอาจริงนะฝ่ายปกครองและตำรวจก็กวดขันเรื่องการปิดตามเวลา
ที่กำหนดก็คือเที่ยงคืนมาโดยตลอดนั่นแหละ

กำชับให้ปิดเที่ยงคืนไล่มาเรื่อยแล้ว
ก็เลยอาจจะเลยมานิดๆหน่อยๆ ลองฟังเสียงปลัดดีกว่าค่ะ ไอ้คำว่าผับเนี่ยผมจะบอกนิดนึง ผับอาจจะเป็นสถานบริการหรือไม่เป็นก็ได้นะฮะ ถ้าผับตรงนั้นรูปแบบในการให้บริการเขาเข้าข่ายการเป็นสถานบริการเขาก็ต้องขออนุญาต
Mountain B เนี่ยตอนเกิดเหตุเนี่ย ไฟไหม้เนี่ยได้รับแจ้งประมาณ เที่ยงคืนสี่สิบหรือเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้แล้วเพราะตอนนั้นเนี่ย เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนกำลังมีการดำเนินการที่จะปิดให้บริการ
เนื่องจากวันนั้นเนี่ยมีการจัดงานวันเกิดนะครับ
ขึ้นมาเอ่อเวลาเลยไหลเข้าไป

คือถ้าฟังจากท่านประหลัดเนี่ย ตอนนี้รักษาการในอำเภอสัตหีบ ค่ะ

ยืนยันว่าทางพื้นที่ตรงนี้เป็นโซนนิ่งที่เปิดสถานบันเทิงไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเปิดผับบาร์ไม่ได้

คืนวันเกิดเหตุก็มาบอกเขานะบอกว่าเที่ยงคืนต้องปิดนะ
ที่ผ่านมาไม่รู้เลยว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดในรูปแบบแบบผับ
เดือนกว่าไม่รู้เลยแต่ชาวบ้านแถวนั้นรู้นะ
นิยามความหมายของการเป็นผับมันคืออะไรยังไง

แล้วก็เปิด นี่คือก่อนก่อนจะเพลิงไหม้

แล้วตอนที่ร้านเขาเปิดตัวเมื่อสองเดือนก่อน

ลักษณะมีโปรโมทดีจงดีเจอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม

ว่ามันคือมันมีลักษณะกิจกรรมข้างในยังไง
ลักษณะเป็นแบบไหนเน้นอะไร
ทางฝ่ายปกครองเขาบอกเขาตรวจตลอดเขาไม่รู้เลยว่าที่เนี่ย

ไม่รู้เลยจริงสองเดือนที่ผ่านมา
วันเกิดเหตุเนี่ยยังมาเลยนะบอกต้องปิดเที่ยงคืนนะ
แต่สงสัยเขาจะมีเลี้ยงฉลองวันเกิดกันเขาก็เลยเลยเถิดเลยเวลาไปหน่อย
นิดหน่อยว่าอย่างนั้นเลยเลยไปเกือบตีหนึ่ง

มันจะไปโยนบาปให้คนที่เขาไปจัดงานวันเกิดอะไรกันหรือเปล่า
แล้วก็เอาจริงถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมาตรฐาน
เอานะคะว่าเอาถ้างั้นถ้าสมมุติว่ามีการจัดงานวันเกิด

แต่จุดที่มันเป็นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ
เอาละเขาขอจดทะเบียนในรูปของร้านอาหาร

อันนี้มันมันร้านอาหารหรือมันผับ

หรือว่าไปดูแค่โซนหมูกระทะกับร้านนั่งชิวเฉยหรือเปล่า

กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้
ซึ่งลักษณะเนี้ย Mountain เนี่ย B เนี่ย
ก็เข้าสถานบริการร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
แต่ถามว่ามีใบอนุญาตสถานบริการหรือครับ

เพราะมันเข้าพรบสถานบริการป้ง
แม่งต้องมีแล้ว
ทางออกหนีไฟต้องมีเคาน์เตอร์อยู่ไหน
ต้องมีการตรวจตราอะไรที่เข้มงวดทุกปี
จะต้องมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้ามาตรวจ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะหลีกเลี่ยง

ทีนี้ประเด็นเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงแบบผับบาร์นะครับ
บอกว่าเวลาจะเปิดเนี่ยต้องทำหนังสือขออนุญาตไปที่เทศบาล
เทศบาลจะส่งไปอำเภออำเภอจะส่งไปจังหวัด
ขั้นตอนสุดท้ายคือผู้ว่าเท่านั้นที่จะเป็นผู้พิจารณานะคะ ครับ
ส่วนเปิดร้านอาหารแบบที่เมาเท่นบีทำเนี่ย

ไม่ต้องส่งต่อไปอำเภอหรือผู้ว่า

แต่เมาเท่นบีไม่ได้เป็นร้านอาหารไง
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ที่ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้เนี่ย ไปคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ติดกับตรงนี้เลยนะ

แบบติดกันเลยนะ
ชาวบ้านที่นี่บอกกับเราว่าที่ผ่านมาเสียงจากเมาส์เท่นบีเนี่ย
มันเล็ดลอดดังมาตลอด
วันไหนเสียงดังมากก็ต้องไปบอกเขา
เดินไปบอกทางร้านเขาบางทีเขาก็เบาเสียงให้
ถามว่าเอาปกติแล้วเขาปิดกันกี่โมงล่ะคุณลุงคุณป้า
ชาวบ้านแถวนี้บอกอ๋อก็ประมาณตีสอง

เสียงออกมาตุบตับตุบตับอะไรก็ว่ากันไป
เขาจะเริ่มกลับกันเนี่ยตีสองนะ
ขณะที่พนักงานของร้านเองก็บอกกับเรา

ก็ประมาณตีสองตีสองห้านาทีอย่างเงี้ยแล้วก็นักดนตรีก็จะเปิดช้า
เบาไหลให้เพื่อให้ลูกค้ารู้แล้วว่า
ผับของเราปิดแล้วเปิดปิดแล้วปิดใช้แล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็จะมีค่ะลูกค้าที่นั่งกินหรืออะไรอย่างนี้
มันก็เลยกลายเป็นแบบลูกค้าก็ออกมาช้า
แล้วก็เด็กเสิร์ฟเนี่ยกว่าจะกวาดทำความสะอาดเสร็จก็
ประมาณตีสามตีสี่อีกบาร์น้ำกว่าจะเช็คของล้างแก้วอีก
มันก็เลยเป็นเวลาพนักงานหรือลูกค้าที่นั่งอยู่ออกมาช้าค่ะ
แต่ไม่ได้มีตื๊ดถึงตีสี่ตีสามตีสี่
ไม่มีไม่ค่ะ

ปิดตีสอง เคยแบบ ถลำแบบเกือบเช้าอะไรอย่างนี้มีไหม?

มันเมาค้างเมาค้าง
บางทีมันก็ไม่ออกบางทีมันก็ดั้งกันอยู่นั่นแหละ
บางทีรถไม่ได้ไปมันก็ทิ้งในเช้าก็ญาติเขาก็มาเอารถกลับ
มันก็เสียงตึ้มหน่อยธรรมดาเพราะเขาไอ้นี่ไงเพราะเขาทำนั่นหลายชั้น
ไม่รู้คนอื่นไม่รู้แต่ที่นี่ไม่มี
เวลาเสียงดังเราก็บอกเขาแล้วเขาก็นั่นมันก็ไม่ดัง
ของเจ้าของ ของเจ้าของเขาลุงพวกลูกน้องเขานั่นแหละ
คือถามกันถ้าพูดกันตรงเนี่ยถามว่าเขาปิดตีสองเนี่ยเขาผิดไหม
ถ้าตามที่เขาขออนุญาตเปิดเนี่ยเปิดร้านอาหารเนี่ยปิดตีสองไม่ผิดหรอก

ปิดตีสี่ตีห้ายังไม่ผิดเลย

คุณก็นั่งกินนั่งดื่มอะไรได้ทั้งวันนั่นแหละ
แต่คำถามมันก็ตกมาที่เจ้าหน้าที่ไงอืมอ่า
ว่าได้มาตรวจกันไหมว่าเขาเป็นร้านอาหารจริงหรือเปล่า

เขาให้บริการในรูปแบบลักษณะแบบไหนยังไงกันแน่
ทำมาแล้วเฮ้ยคุณทำอย่างนี้เหรออ๋อถ้าอย่างนี้คุณไม่ได้แล้วคุณ
ไม่ใช่ร้านอาหารคุณต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้

ที่เขาจะเคยถ่ายภาพคนที่ไปเที่ยวโพสต์ลงร้านนะนะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่นาฬิกา
ถ้าเราดูที่เข็ม นาฬิกา มันก็เลยเที่ยงคืนอยู่แล้วข้อมือ
เห็นเลยเที่ยงคืนสามสิบเกือบจะสามสิบห้าแล้ว
ผู้ชายที่ถ่ายรูปในร้านนาฬิกาข้อมือแต่ละคนเวลาเขาโพสต์ลงเพจ

แต่ก็อย่างที่บอกไงเขาขออนุญาตจดทะเบียนในรูปของร้านอาหารไง
หรือว่าวันนี้ก็มีวันเกิดเหมือนกันหรือเปล่าเลยเลยตีหนึ่ง
ก็ไม่มีปัญหาก็อย่างที่ผมบอก คือถ้าขอเขาขอจดในรูปร้านอาหาร
เขาจะเปิดถึงกี่โมงมันไม่ได้มันไม่ใช่ผับที่ว่าต้องปิดภายในเที่ยงคืน
แต่ ในแง่ความเป็นจริงเนี่ยคุณให้บริการในรูปแบบลักษณะแบบไหน
เจ้าหน้าที่เคยไปตรวจไหม หรือเจ้าหน้าที่ไปตรวจแล้ว
ตรวจแล้วก็มองว่า เออ มันคือร้านอาหารจริงๆอะ
เอามาดูแล้วอ๋อมันคือร้านอาหาร

จะเอาอย่างนี้เหรอมาตรฐานจะเอาแบบนี้ใช่ไหม

นี่นะคะซึ่งมันมีประโยคอยู่ประโยคนึงค่ะพี่อุ๋ย

มึงมายุ่งกับที่กูทำไม

บอกว่านี่คือเสียงจากเจ้าที่

คืออย่างที่บอกว่าหลายคนก็โยงเรื่องอาถรรพ์จากที่เมาเท่นบี
เปิดให้บริการมาสองเดือนแต่ไม่ทำบุญร้าน
แม่ครัวบอกเลยว่าเจ้าที่เข้าฝันค่ะ

คือถ้าจำได้ปีนี้ครบรอบ สิบสาม ปีซานติก้าอาถรรพ์เลข สิบสาม ใช่ไหม
เมาเท่นบีไอ้ตัวบีตัวใหญ่มันก็มองไกลไกลคล้ายคล้ายเลขสิบสามอีกอืม
ผู้เสียชีวิตก็สิบสามศพอีก
นี่คือแม่ครัวนะคะคุณพิมพิสาค่ะ
เธอบอกว่าเจ้าที่ไม่ได้เข้าฝันเธอหรอกแต่เข้าฝันแม่เธอ

เป็นคนแก่สองคนตายายแต่งชุดโบราณ
เข้าฝันตั้งแต่ผับเปิดบริการได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ

เทนบีเปิดบริการได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
เป็นคนแก่ตายายแต่งชุดโบราณยืนอยู่ที่หน้าร้านท่าทางไม่พอใจ
พูดบอกว่ากูอยู่ที่นี่มานานมึงมาวุ่นวายกับกูทำไม
กูอยู่ของกูดีมายุ่งกับกูทำไม
แล้วเธอบอกว่าต่อมาก็ฝันอีก
เห็นเจ้าของผับยืนอยู่ในร้านในสภาพขาดท่อนล่างครึ่งท่อน
เธอก็เลยรีบเอาความฝันนี้ไปเล่าให้เจ้าของร้านฟัง
ก็บอกพอได้ฟังเจ้าของก็ตกใจมากแล้วก็กังวล
จริงมีการเตรียมทำบุญร้านแล้วอย่างที่เขาบอกอะค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนิมนต์พระแล้วค่ะ
มนต์พระรอไว้แล้วแต่ไม่ทันนะคะ
แต่พระยังไม่บอกว่าว่าง แม่บอกว่าเขาทำ

ฝันเดือนที่แล้วค่ะเดือนที่แล้ว

นอกจากนี้มีดีเจคนหนึ่งในเมืองพัทยาโพสต์นะคะบอกว่า
เมื่อคืนมีใครไปเปิดเพลงที่เมาเท่นบ้างครับ
ข่าวว่าเป็นดีเจจากพัทยาสัมผัสได้ว่าอาจเป็นคนใกล้ตัว
เพราะก่อนทราบข่าวรู้สึกว่ามีผู้ชายดำเกรียมมายืนมองอยู่หน้าห้อง

เดือนที่แล้วพี่สาวเราดื่มเหล้าแล้วน็อกตายคาผับ
เป็นภาพเหตุการณ์หรอกแต่ก็เป็นภาพนี้ค่ะ
ค็อกเทลดื่มเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็นั่งนิ่งเลย
ตอนแรกทุกคนก็นึกว่าหลับแต่พอสะกิดเรียกคือไม่ตอบรับ
แฟนผู้ตายจับชีพจรปุ๊บอ้าวชีพจรหยุดเต้นแล้ว

ไม่ขึ้นเสียชีวิตเลยนะคะ

พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเชื่อเรื่องอาถรรพ์เลขสิบสามกัน
เริ่มจากจำนวนสิบสามศพคือผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ

สถานที่ดังกล่าวทำสัญญาเช่าในเนื้อที่ สิบสาม ไร่
วันเกิดเหตุ ห้า สิงหาคม ห้า เดือน แปด บวกกัน ห้า บวก แปด เป็น สิบสาม
ครบรอบซานติก้าผับไฟไหม้ปี ห้าสอง สิบสาม ปี
แล้วก็ตัวบีมองไกลตัวบีตัวใหญ่แยกออกมาได้เป็นเลข
หนึ่งสามเขาบอกแบบนี้อันนี้ก็ตามสายความเชื่อนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่เราเล่ามานั่นแหละ
เรื่องโครงสร้างเรื่องการขออนุญาต
เรื่องของการทำอาคารสถานต่างว่ามันปลอดภัยเพียงพอไหม
สปริงเกอร์ที่ฉีดดับฟงดับไฟอะไร
คือถ้ามันมีตรงนั้นเนี่ย เหตุการณ์มันอาจจะไม่จบลงแบบนี้
เดี๋ยวตำรวจเขาต้องไปดูอะอย่างเช่นถ้าเป็นร้านทั่วไปแบบร้านอาหารโดยทั่วไปมันก็
มันก็เปิดแบบร้านกินข้าวข้าวต้มหรือร้านอาหารที่เราไปกินข้าวทั่วไป
หรือถ้าร้านที่ประหลัดบอกใช่ไหม
สถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการผับบาร์
อันนี้ห้ามเกินเที่ยงคืนที่คล้ายนะที่คล้ายคล้ายค่ะ
แต่ถ้าเป็นผับบาร์ อันนี้จะได้ไม่เกินตีสอง อืม

และรูปแบบของเขาเขาคือผับบาร์หรือรูปแบบของเขาแค่คล้าย
แล้วเขาไปขอจดทะเบียนแบบไหนหรือขอจดแบบร้านอาหารแบบทั่วไปเลยธรรมดา